ได้รับผลกระทบจากพายุฝนตกหนักเช่นกัน
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระวีการแก้ววิจิตร
รายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
หัวถนนซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีณขณะนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีความน่าเป็นห่วงพอสมควรนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่าบรรยากาศนะตอนนี้รอบรอบตัวดิฉันเองนะคะ
มีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างหนักประกอบกับคลื่นลมด้านหลังตอนนี้นะคะ
คือคลื่นนะคะซัดเข้ามาใกล้จะถึงตัวดิฉันแล้วนะคะห่างจากฝั่งไม่กี่เมตรนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานีนะคะก็พบว่าคลื่นลมทะเลมีกำลัง
เอาขยะแล้วก็เศษไม้จำนวนมากขึ้นมาบนฝั่งของชุมชน
ชาวประมงซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ชาวบ้าน
กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีแล้วค่ะแล้วก็อาจจะนำพาพายุฝนที่ตกหนักแล้วก็มีความรุนแรง
เข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ โดยจะเห็นชัดเจนค่ะ
ว่าชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนต่างพาการเดินทางออกมาดู
ลมทะเลอยู่ริมชายหาดใกล้ใกล้กับที่พักของตัวเองนะคะ ซึ่ง จากการสอบถามของทีมข่าวก็พบว่า
ชาวบ้านไม่กล้าที่จะทิ้งบ้านออกไปนะคะเพราะว่ายังมีความเป็นห่วงที่พักอาศัย
รวมไปถึงเป็นห่วงอุปกรณ์ในเรื่องของการทำประมงนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันหารือเรื่องของการเตรียมพร้อมแล้วก็ปรับตัว
รับมือกับพายุปลาบึกที่กำลังจะก่อตัวแรงขึ้นและอาจจะนำพายุฝนเข้ามาในหมู่บ้านของเขาค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะชาวบ้านในหมู่บ้านประบงได้นำเรือเล็กนะคะ
สำหรับออกหาปลาหรือว่าทำอาชีพประมงเข้าฝั่งมาสามวันแล้วนะคะโดยไม่นำเรือออกหาปลานะคะ
หลังจากที่มีประกาศเตือนจากทางจังหวัดให้เฝ้าระวังพายุปลาบึกค่ะแต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนนะคะ
ที่ยังคงปักหลักอยู่ในบ้านของตัวเองเพื่อรอดูสถานการณ์พายุปลาบึกค่ะประกอบกับก็จะรอคำสั่งจากโต๊ะอิหมัมนะคะ
ว่าจะมีการอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่หมู่บ้านชาวประมงหรือไม่นะคะ
ขณะที่โตอีมัมเองก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าพายุปลาบึกครั้งนี้ก็น่ากลัวพอสมควรและสิ่งที่น่ากังวลนะคะ
ยังต้องคงเฝ้าระวังเรื่องของการสังเกตคลื่นลมทะเลจากแนวปาการังธรรมชาติที่อยู่ห่างออกไปกลางทะเลนะคะ
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะ
หรือบางจุดก็ห่างประมาณห้าร้อยเมตร
ซึ่งถ้าสังเกตจากแนวปาการังธรรมชาติที่อยู่ห่างจากฝั่งของหมู่บ้านนั้น
ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าคลื่นที่อยู่ไกลนั้นนะคะ
เข้ามาถูกแนวประการังดูว่ามีความสูงหรือเปล่า

แล้วก็ซัดเข้ามาในพื้นที่เขตหมู่บ้านมากนะคะ
ก็จะประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นเร่งอบพยพเข้าไปอยู่ในมัศยิตของหมู่บ้านค่ะ
ซึ่งมัศยิตของหมู่บ้านนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
แต่วันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นน่าเป็นห่วงมากเลย
เมื่อคืนยังไม่นอนเลยนะดูข่าวตัวเห็นเธอออกทีวีด้วย

ตอนนี้คือเราระวังคลื่นลมยังไง
มีลักษณะหรือวิธีการสังเกตคลื่นยังไงบ้าง สังเกต
ตามวิธี

ตามวิธีจากประมงก็ มาดูเหตุการณ์กันมาดู
เห็นฝนปลามานี้ก็เดินไปชายทะเล

บอกชาวบ้านว่าวันนี้คลื่นจะมาเลยนะ
จากพื้นที่ในชุมชนหมู่บ้านชาวประมงหัวถนนแล้วนะคะ
พื้นที่ของเกาะสมุยในจุดอื่นอื่น
อย่างเช่นหาดละมัยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทีมข่าวพบว่าสภาพอากาศท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆก่อตัวเป็นกลุ่มนะคะ
แล้วก็มีการพัดพาของลมนะคะที่มีกำลังแรงขณะที่น้ำทะเลนะคะ
ก็มีสีขุ่นโดยในแต่ละชั่วโมงลักษณะของคลื่นลมทะเล
ก็มีกำลังแรงและเคลื่อนตัวสูงเข้ามาหาฝั่งสลับกับเคลื่อนตัวออกจากฝั่งอย่างรวดเร็ว
นั่นก็คือสัญญาณอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้ทุกคนในบนเกาะสมุยนี้นะคะ
มีความเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะเฝ้าระวังค่ะ
และคาดว่าหลังจากนี้นะคะหลังจากช่วงบ่ายไปนะคะ
พายุฝนก็น่าจะทวีคูณแล้วก็เพิ่มกำลังแรงขึ้นเรื่อยค่ะ
อย่างไรก็ตามทีมข่าวจะก่อติดสภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็อากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุย
รายงานกลับไปยังสถานีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะนี่คือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยแห่งนี้
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ คุณทีมข่าวนะครับ